อาจารย์ครับเรายังไม่ได้นายกกันเลย
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นการนัดครั้งที่สาม
อาจารย์คิดว่า เอาเอาเรื่องตรงนี้ก่อนนะ

มันข้างหน้าเนี่ยจริงมันเป็นการโหวตครั้งที่สองนะ
เพราะว่าเมื่อวานมันนับว่าเป็นการโหวตนายกไม่ได้ไง
มันเป็นเรื่องการโต้กันเรื่องการใช้ข้อบังคับอยู่
แล้วก็ ไปคุยกันเรื่องการตีความข้อบังคับตามข้อ
เพราะฉะนั้นครั้งหน้านี่เป็นครั้งที่

สองครั้งที่สอง ได้ไหมคิดว่าน่าจะได้ข้างหน้า

อาจารย์พิชัยคิดว่า สักครั้งที่เท่าไหร่
ผมว่าห้าสิบห้าสิบระหว่างครั้งที่สองก็คือครั้งหน้า
กับครั้งที่สามก็คือครั้งนู้นเดือนสิงหา

เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันต่อแต่ว่าผมย้อนไปเมื่อวานก่อนนะครับ
เมื่อวานนี้ที่ตกลงแล้วไม่ได้โหวต
เพราะที่ประชุมรัฐสภาลงมติกันบอกว่าเสนอชื่อซ้ำไม่ได้
ในมุมมองในแง่มุมเนี่ยที่อาจารย์ฟังเขาอภิปรายถกเถียงกันเนี่ย ส่วน
ในส่วนความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยอาจารย์คมสรรคิดว่า
เขาลงมติกันถูกแล้วไหมโหวตซ้ำไม่ได้เสนอชื่อซ้ำไม่ได้เนี่ย

คือการใช้ข้อบังคับเนี่ยนะฮะมันต้องต้องต้องวางหลักให้ดีก่อนว่า
ข้อบังคับเนี่ยมันไม่ได้เหนือกว่ารัฐมนูลหรอก
จริงมันเป็นการวางกฎเกณฑ์การทำงานของสภาแหละ
แล้วก็รัฐมนุนก็วางเงื่อนไขว่าให้คุณทำข้อบังคับขึ้นมา
และข้อสำคัญก็ข้อบังคับนั้นเนี่ยก่อนจะไปใช้ก่อนจะไปประกาศเนี่ย
ต้องส่งสารรัฐมนุนตรวจความชอบด้วยรัฐมนุนก่อนด้วย
เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้ข้อบังคับนั้นมันมีความขัดแย้งกับรัฐมนูล

สภา ทั้งรัฐสภาทั้งสภาผู้แทนหรือวุฒิสภาเขียนเหมือนกันหมด ครับ
ซึ่งหมายความว่าถ้า คนที่เข้าใจเรื่องลำดับศักดิ์กฎหมาย
พยายามบอกว่านี่มันกฎมันต่ำกว่าพรบซะอีก
คุณเอาข้อ สี่สิบเอ็ด มาบังคับใช้มาเหนือกว่ารัฐธรรมนูญได้ไง

ข้อบังคับเนี่ยมันเป็นกฎที่มีลักษณะพิเศษที่มีฐานะค่อนข้างสูง
เพราะว่ามันกำหนดวิธีการทำงานของรัฐสภา
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วไอ้กฎอันเนี้ยกฎเกณฑ์เนี้ยมันใช้ประกอบการทำงานของสภา
ซึ่งโดยหลักการจริงมันคือเนื้อหารัฐมนูลนั่นแหละ
แต่รัฐมนุนมันเขียนไม่ได้เพราะถ้าเขียนไปมันจะยาวเฟ้ยเลยฮะ
เพราะว่าถ้าเขียนเรื่องนี้ก็มีคำถามว่าทำไมเรื่องกรกตไม่มาเขียนไว้
เรื่องปปชไม่มาเขียนไว้เรื่องนั้นเรื่องนี้มันไม่เขียน ซึ่ง
ซึ่งถ้าโต้กันไปโต้กันมาอย่างนี้รัฐมนุนมันยาวประมาณ สามสี่ พันมาตรา
ซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์อะไรและมันเขียนไม่ได้
เพราะฉะนั้นในแง่นวัตกรรมทางกฎหมายเนี่ย
ของการทำข้อบังคับเนี่ยถ้าคนดูและเข้าใจเรื่องการร่างกฎหมาย
ก็จะเข้าใจว่าเวลาเขาเขียน
บทบัญญัติในในกฎเกณฑ์ในกฎหมายทั้งหลาย

อันหนึ่งก็คือหลักที่เป็นกฎหมายที่วางกฎเกณฑ์ทั่วไป

แล้วก็หลักเกณฑ์ที่เป็นลักษณะเป็นหลักกฎหมายเฉพาะ

ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าฆ่าคนตายเงี้ย นะ
มันเขียนอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาภาคสอง

แต่ถามว่าอะไรคือฆ่าคนตายแล้วมันจะดูยังไงตีความยังไง
เพราะว่าในในในประมวลกฎหมายยามันก็ไม่ได้เขียนไว้ในมาตรานั้น

มันก็ต้องวิ่งกลับไปดูหลักกฎหมายทั่วไป
ที่มันอยู่ในในหมวดในภาคหนึ่งเรื่องบททั่วไป
ซึ่งหนึ่งการฆ่าเป็นยังไงก็จะมีเขียนไว้

อันนี้เข้าเจตนาไม่เข้าเจตนามันจะไปใช้ตรงนั้นเหมือนกัน นะฮะ
ทีนี้ข้อบังคับการประชุมก็ลักษณะเดียวกัน ครับ
หมวดสองเนี่ยมันมีลักษณะเป็นบทบัญญัติทั่วไปในการดำเนินงาน
คือมันบอกเรื่องการประชุมสภา
และในการประชุมสภามันมีอยู่สามเรื่อง
หนึ่งก็คือเรื่องของวิธีการประชุม

เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันกำหนดแค่สามเรื่องนะเป็นเกณฑ์ทั่วไป
ทีนี้เรื่องอื่นเนี่ยมีลักษณะเฉพาะแล้วก็แบ่งหมวดไว้

เก้า นะครับตั้งแต่ข้อหนึ่งร้อยสามสิบหกจนถึง
วันนี้อาจารย์ไปไปกางตำราดูมาเหมือนเหมือนที่เขาอภิปรายกันเมื่อวานแล้วต้องกาง
คุณหมอชนนั่นนี่ต้องกางแบบอภิปรายที่นี่

และสี่ข้อที่มันเขียนจำลองรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองมานะ
เพียงแต่เขียนหลักการของมาตราสองเจ็ดสองมาใส่ตรงนี้เช่น
คุณต้องมีคนรับรองกี่คน

ต้องเป็นสอสอมาจากพักที่มีสอสอกี่คนยี่สิบห้าคนมีรับรองห้าสิบคน
คนแล้วก็นั่นแหละเขาจะเขียนจำลองรัฐมนูลสองเจ็ดสองมา
ซึ่งตอนนั้นเขาไม่ได้เขียนเอาไว้นี่ว่าห้ามเสนอชื่อซ้ำ
ไม่ได้เขียนอะไรไว้เลยไม่ได้เขียนอะไรไว้เลย
แล้วก็ไม่ได้เขียนวิธีการประชุมในเรื่องนี้ไว้โดยเฉพาะด้วย
เพราะฉะนั้น ไอ้การที่จะประชุมเรื่องนี้ได้
มันก็กลับไปใช้หลักเรื่องการประชุมที่อยู่ในหมวดสองเอามาใช้
คือต้องไปดู ไปดูบททั่วไป
ข้อบังคับบททั่วไปก็คือหมวดสองวิธีการประชุม
มันก็จะมีข้อสี่สิบเอ็ดเรื่องยัตติว่า
มันมีทุกเรื่องเลยครับเช่น
ผมยกตัวอย่างเช่นการรับรองเนี่ย
ทำไมทำไม สมาชิกเนี่ยต้องยกขึ้นเหนือหัวยกชูมือขึ้นเหนือหัวเป็นการรับรอง
เพราะว่าข้อบังคับไปเขียนไว้ในข้อสามหกนะฮะการเสนอ
การเสนอยติที่ไม่ต้องเสนอล่วงหน้าเนี่ย
คือเสนอที่ประชุมเนี่ยก็ต้องยกมือขึ้นเหนือหัว

เมื่อวานนี้ที่เขาลงมติกันเนี่ยแล้วเสียงข้างมาก
บอกว่าเสนอยัตติซ้ำไม่ได้เป็นชื่อซ้ำ

ถูกแล้วเพราะข้อสามหกไปเขียนไว้เลยว่านิดเดียว

เพราะในนั้นไปเขียนว่าไอ้การยกมือยกมือขึ้นขึ้นพ้นศีรษะเนี่ยนะ
คือถ้าตามเกณฑ์ทั่วไปยติทั่วไปมันใช้สิบคน
เพราะฉะนั้นมันใช้เกณฑ์ยติทั่วไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นไอ้การที่ไปเขียนอยู่ในเรื่องยติเนี่ย
จะตีความว่า ไอ้การเสนอชื่อบุคคลเป็นเรื่องอื่นหรือมันก็คือการเสนอยติแหละมันถึงเขียนยกเว้นว่ายติแบบนี้ให้ไปใช้ ใช้คะแนนตามนู้น เท่านั้นแต่ว่าไม่ได้หมายความว่า อ่า ครับ
การเขียนว่าไปใช้สามร้อยสามหกเนี่ยแล้วมันไม่ใช้ข้อบังคับเรื่องวิธีการประชุมเลยซึ่งไม่ใช่
ถ้าตีความอย่างนั้นมันเริ่มตั้งแต่จัดวาระมันก็ผิดมาตลอดแล้ว
เพราะมันไม่มี มันไม่มีมันต้องกลับไปใช้เหมือนกันเพราะฉะนั้น
พอเป็นอย่างนี้เมื่อตีความเป็นยติมันก็จะไปติดข้อสี่สิบเอ็ด เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่าย
สามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง